ใช่ค่ะเพราะว่าปิดเพิ่งปิดละครเรื่องเพลิงบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ย

เป็นช่วงที่แบบว่าหายเงียบไปแบบว่าพักงาน

ระหว่างนี้ทำอะไรบ้าง

เหมือนเป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองอะไรอย่างนั้นเหรอเจ

แล้วแบบออกอีเวนต์อะไร
เออให้ทิ้งไว้ให้ อืมไม่อะค่ะยังอะค่ะ ทำไมถึง

เพราะฉะนั้นเวลาจบละครเรื่องหนึ่งเนี่ย
คืออันนี้ก็จะพักพักจริง ๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราเล่น
เราแบบเราทุ่มให้มันทั้งแบบทั้งใจจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นคืองานเจนนี่อันนี้ไม่ได้คิดแค่ว่า
เจนนี่ถ่ายแล้วนี่ก็จบวันนี้นะ
ตัวละครตัวนั้นมันจะอยู่ในความรู้สึกแบบ
เพราะว่าเวลาเล่นเลยนี่แบบให้ใจแบบ
คือเจนนี่แทบจะกลืนความเป็นใจเริงเข้ามาเลยอะค่ะ
ราะฉะนั้น ภาพตัวละครจากตัวเองไม่หลุดสักทีอย่างนั้น
แต่อย่างเรื่องเรื่องนี้ก็ต้องแบบ
ก็ต้องปรับเพราะฉะนั้นเวลาเจนนี่จะเล่นอะไรตอนนี้เหมือนกับแบบ
เราโตขึ้นด้วยอะค่ะ ความพลังในการเล่นนะมันต้องใช้เยอะ
เพราะฉะนั้นเวลาเจนนี่พักเจนนี่อยากพักจริง
ริง เรียกว่าเป็นช่วงละลายพฤติกรรมหลังจากละครจบ ก็ด้วยอะค่ะ
คือเราก็จะรู้สึกว่าเราทำงานเราก็ไม่ใช่เด็กแล้วเนอ

ยังไม่รู้เหมือนกัน เก็บไว้ก่อนเนอะ ใช่ค่ะ

ใช่เพราะว่าคือเจนนี่อยากพักคืออยากพักจริงๆ
พอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกว่า
เขาเรียกว่าไงอะ เอ่อ คุณภาพในการทำงานมันต้องสูงขึ้นด้วยค่ะ

ไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของส่วนรวม

เจนพูดเองมันก็ไม่ดีกับตัวเจนนี่เอง

กลายเป็นเรื่องของทุกคนในประเทศนี้
เจนนี่ว่าทุกคนก็คงไม่อยากรู้ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเจนขอพูดเรื่องงานอย่างเดียวดีกว่า
ไม่พูดเลยเนาะ สภาพจิตใจ

เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเนอะในวงการ
เพราะฉะนั้นเจนอยากคีฟเรื่องส่วนตัว
ไว้ให้เป็นเรื่องของตัวเองจริงนะคะ

เพราะว่าเจนคงจะไปห้ามใครเดาไม่ได้อะเนอะ
แต่ว่าอะไรที่ออกจากปากเจน

การมโนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยปกติอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเจนอยู่เงียบดีกว่า

มีลูกมีครอบครัวหมดแล้ว
อย่างเจอเจนเมื่อกี้มีวันได้คุยกันบ้างไหม
ก็คุยค่ะเจอหลานเจอเพื่อนตลอด
เดี๋ยวมุมมองการใช้ชีวิตของเจนี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน

เราอยากเจนนี่อยากทุ่มให้กับงานจริงๆอะ

คือเปลี่ยนมุมในการอยากออกสื่อไปเลย

อยากให้คนมาโฟกัสเรื่องงานของเรามากกว่า

ที่ผ่านมาคนรอบข้างให้กำลังใจไหมคะกับข่าวที่เข้ามา อื

เจนไม่ได้อัพไอจีเพราะว่าเจนรู้สึกว่าเจนห่วงชีวิตโลกส่วนตัวของตัวเองนิดนึง
โตขึ้นก็อาจจะสูงขึ้นนิดนึงค่ะ
คือเจนว่าพอโตขึ้น
มันจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าแบบ
คือเราต้องเราต้องรักตัวเองอะค่ะ
ใช้ชีวิตปกติไปเลี้ยงหลานคุยกับ

จะได้เห็นพี่เจนนี่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยแต่งกับหลานค่ะ

เพลิงบุญโหพี่แค่เพลิงบุญเจนว่าต้องมีแรงไปจนถึงปี
นี่งานงานแฟชั่นโชว์งานแคทวอล์กอะไรอย่างเมื่อก่อนเคยเห็นเจนเดินอยู่บ่อยๆ
เราโตแล้วเราต้องให้น้องๆบ้างละค่ะ
ไม่ออกแล้วค่ะต้องให้เด็กแล้วค่ะ
จริงก็ไม่ได้ลดนะแต่อาจจะเลือกอะไรที่มันเป็นคุณภาพมากขึ้น
เราก็ ไม่อยากรับปากว่าจะไม่มี
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรยังไงถูกป่ะคะเพราะว่า
คือตอนนี้เจนนีเก้าหนึ่งหนึ่งด้วยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพเจนมันจะแบบเจนก็อยากจะ

เรื่องอะไรพวกนี้คนก็อยากแบบเนอะอยู่แล้วอะ
แต่ด้วยอายุแล้วก็วัยวุฒิคุณวุฒิ

เขาก็อยากเห็นเด็กๆไหมล่ะเออ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง